นี้เราก็ได้รายงานป่วยนะคะเกี่ยวกับการติดเชื้อที่ผิวหนังรุนแรงของศิลปินแห่งชาติอาจารย์ชลธีทานทองนะคะ
ที่ตอนนี้เนี่ยยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็มีคุณหมอดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะว่ากังวลเรื่องของการติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
อาการล่าสุดเป็นยังไงเดี๋ยวเราอัปเดตให้ฟังกันก่อนนะคะ
แต่ว่าก่อนที่จะไปอัปเดตกันอยากให้คุณผู้ชมได้ดูความน่ารักของลูกหลานในวงการลูกทุ่งกันหน่อยค่ะ
พร้อมใจกันส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้กับครูชนละทีหายป่วยไวกลับมาแข็งแรงในเร็ววัน
ทั้งพี่สุนารีนะคะรวมไปถึงพี่เอชายาเดี๋ยวไปฟังเสียงของทั้งสองคนกันหน่อยค่ะ พ่อ เป็นห่วงนะคะ
นะคะ เป็นห่วงค่ะ ไว้มีโอกาสหนูจะไปเยี่ยมนะนะคะ เอ่ออาอุ้มด้วยนะคะ สู้ๆนะ อาปุ้มด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ แข็งแรงแข็งแรงนะอาจารย์นะคะ ปุ้ม ครูปุ้ม

ทราบซึ้งในน้ำใจของลูกหลานในวงการทุกคนนะคะ
ส่วนอาการป่วยติดเชื้อที่ผิวหนังรุนแรง

ได้ออกจากโรงพยาบาลอย่างแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวยังไงบันเทิงไทยรัฐเราอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกทีนึงนะ
แต่ว่าตอนนี้ภาพรวมก็ดีขึ้นแล้วแหละ นะคะ
ส่งกำลังใจผ่านหน้าจอผ่านรายการของเราได้นะคุณผู้ชม ค่ะ